คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
มีหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีนะครับอยู่ที่ สุราธานีนะครับ
เธอบอกว่า อยู่ดีวันหนึ่งนะครับก็มีกลุ่มชายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเข้ามาตรวจค้นที่บ้านที่สุราชธานี
แล้วก็จับตัวคนในบ้านทั้งหมดหกคน ไปที่สภ.ปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ก่อนจะบังคับให้สารภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ที่อยู่ของสามีแล้วก็ให้รับว่าสามีเนี่ยไปก่อคดีมานะฮะ
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ว่าต้องขอความเป็นธรรมเรื่องนี้หน่อยนะช่วยเรื่องคดีหน่อยนะครับ
ตำรวจสิบกว่าคนเนี่ยบุกไปตรวจค้นที่บ้านที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
นำตัวหกคนในบ้าน ไปสพปลายพญาจังหวัดกระบี่
เค้นให้บอกที่อยู่ของสามีของหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเมษายนที่ผ่านมา
โดยหญิงคนนี้บอกว่าเริ่มที่กลุ่มชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจสิบกว่าคน
มาที่บ้านนะครับมาถามหาตัวเอง
แล้วก็ลูกชายก็คือ ในจักร
แต่ไปเจอหลานชายวัยสิบสี่ปีที่ กลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ย
ก็เลยบอกให้หลานชายพามาที่บ้านของตนนะครับ
เมื่อมาถึงบ้านกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจถามว่าในจักรลูกชายเธออยู่ไหน
ก็เลยบอกว่าลูกชายเนี่ยอยู่ที่สวนปาม
กลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจก็ไปคุมตัวไว้ทั้งสามคน
มีหลานชายวัยสิบสี่ด้วยมีลูกชายด้วยแล้วก็คุมเพิ่มอีกสามคน
คือภรรยาของลูกชายกับ ลูกวัยห้าขวบกับหกเดือน
ของลูกชายที่เป็นหลานของเธอเด็กก็ยังคุมไปด้วย
ซึ่งทั้งหมดก็ตกใจกันมากว่าเกิดอะไรขึ้น
และจะพาพวกเขาไปไหนจะโทรขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้
เนื่องจากถูกยึดโทรศัพท์ไปหมด แล้วกลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจ
ได้นำรถสามคัน พาตัวทั้งหกคนไปที่สพปลายพระยา
จังหวัดกะบี่คันแรกมีในจักรลูกชายของเธอพร้อมกับตำรวจ
คันสองมีตัวเธอนะหญิงวัยห้าสิบเอ็ดคนนี้ แล้วก็กลุ่มที่อ้างเป็นตำรวจสี่นาย
คันที่สามมีหลานชายวัยสิบสี่มีลูกสะพ้ายก็คือภรรยาของลูกชาย
แล้วก็ลูกของในจักรอีกสองคน ก็คือวัยห้าขวบกับหกเดือน
ประเด็นอยู่ที่คันที่สองฮะที่มีหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีคนนี้นั่งอยู่
บอกว่ามีกลุ่มคนที่อ้างเป็นตำรวจบังคับให้บอกทางไปบ้านของสามี
แต่ตัวเธอก็จำไม่ได้ โดนตบเข้าที่หน้าไปเก้าครั้ง
ขู่ว่าจะข่มขืนอีกสองครั้งนะ อันนี้ขู่ อืม
และเมื่อไปเจอด่านตรวจระหว่างทาง ก็จะถูกกดหัวลง
เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำด่านตรวจระหว่างทาง
สุดท้ายแล้ว ทั้งหกคนถูกนำไปที่สภ.ปลายพระยาจังหวัดกระบี่
แล้วก็เค้นสอบว่าจะยอมรับหรือไม่ว่าสามีของเธอ
แต่ทุกคนบอกไม่มีใครรู้เรื่อง ลูกชายกับตัวเธอก็โดนทำร้ายอย่างหนัก
ในคืนนั้นเวลาผ่านไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
กลุ่มคนที่มาอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็คุมตัวมา
อยู่ดีๆก็พากลับมาส่งที่บ้าน ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ อืม
คนขับและคนนั่งคนนั่งใกล้ก็พูดตะโกกว่ามึงบอกเขาดีดีถ้ามึงมึงไม่บอกมึงก็โดนอย่างนี้แหละ
พูดในธรรมนองนั้นไปตลอดแล้วก็ตบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตีฉันก็นั่ง คือเรานั่งไม่ไม่ไปไปโต้ตอบเขาได้
เพราะว่าถ้าโต้ตอบอีกครั้งเราก็โดนอีกครั้ง โดนประมาณสัก

ใช่ ถ้าขนาดที่ว่านั่งอย่างเนี้ยที่ว่าไม่ตบตีก็ใช้มือใช้มือคล้ายมือผู้ชายนะมันบีบนะบีบเนี้ยกดเนี้ย
ทีนี้คุณจำได้หรือยังฉันบอกว่าเดี๋ยวคุณก็ขี่ไปเรื่อยสิฉันจำไม่ได้จริงนะ
มาชะลอรถมาชะลอรถที่หน้าโรงพักอะ
มึงทำให้กูเสียรูปคดีมึงทำอย่างนี้เหรอ

ตบแล้วก็ไปไปอีกครั้งหนึ่งก็วนไปอีกนั่นแหละ

ทีนี้ก็เปิดประตูรถมานะคนขับนะ

ข้างข้างก็ลงหมดทีนี้แกก็อ้อมมาทางเนี้ยอ้อมมาแล้วก็
ผลักฉันให้นอนอย่างเงี้ยนอนหายไปแล้วก็ตีนกระทืบเนี้ย
มันบอกว่าทำอย่างนี้มันเสียรูปคดีอีกมันก็ตบเข้าตรงนี้
มันเหมือนกับทีนี้มันก็พูดว่ามึงนะทนนะ
พาไปที่สพปลายพญา
จังหวัดกระบี่ ตอนนั้นเราเราได้มีการโทรขอความช่วยเหลือจากญาติคนอื่นไหมคะ เขาเขาเอา
โทรศัพท์ผมไว้เขายึดไป
คือน้าเนี่ยที่ขาทางนี้เป็นรอยช้ำหมดเลย

เยอะครับ เราตกตกตกใจไหมตอนนั้น
ที่เห็นรอยน้ำเขาโดนมาอย่างนั้น
เห็นตั้งแต่ตอนที่อยู่สพแล้วเขาให้น้าออกมาแล้ว
น้ำมานั่งข้างผม แล้วผมถามน้ำบอกโดนซ้อม
คือเขาก็ยืนยันว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจนะนะ
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจริงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่ตำรวจจริง
ทำไมถึงพาไปที่สถานีตำรวจได้ ที่สภ.ใช่ ปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ
นายรณรงค์บอกว่าหากชายกลุ่มดังกล่าวเป็นตำรวจจริง
แล้วมีการทำร้ายร่างกายประชาชนแบบนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
แล้วยังคุมตัวเด็กที่มีทั้งอายุห้าขวบหกขวบ
ขวบกับหกเดือนไว้เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะซึ่งถือว่าไม่ถูกต้อง กฎหมาย อันนี้เรียกว่าผิดกฎหมายทำอย่างนี้ไม่ได้การสอบสวนเนี่ยถ้าคุณจะสอบสวนคุณต้องสอบสวนในโรงพักไม่ใช่คุณหิ้วขึ้นรถไปแล้วก็ไปสอบไป ไปสอบอะไรอย่างอื่นที่นอกพื้นที่มันไม่ได้ แล้วเวลาสอบปากคำเนี่ยตามกฎหมายใหม่ที่คณะรัฐมนตรีประกาศเนี่ยคุณต้องมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ว่าพยานพูดอะไรยังไง
บ้าง ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเขามาซ้อมมาทรมานอะไรคุณให้คุณรับสารภาพหรือเปล่า แล้วสุดท้ายคุณเอาเข้าไปสอบตั้งเกือบวันเนี่ย ก็ไม่เห็นแจ้งข้อหาอะไร พอเขาไม่รับสารภาพเรื่องสามีเขาเคยขับรถไปยิงคนตายอะไร
ก็เอามาส่งที่บ้านแล้วก็ไม่แจ้งข้อหาอะไร
ซึ่งทางผู้เสียหายยืนยันว่าทั้งหกคนนะฮะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดเพื่อยืนยันความถูกต้อง
แล้วหลังจากเกิดเหตุแล้วไปแจ้งความนะว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ตำรวจในพื้นที่ไม่รับแจ้งความนะฮะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้
ก็จะไปร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบราม
เพื่อให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็จัดการคดีนี้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าและยิ่งถ้าเป็นตำรวจจริง

และถ้าไม่ใช่ตำรวจจริงทำไมถึงพาไปที่สถานีตำรวจได้ ถูกต้อง